สวัสดีครับกีฬาในช่วงสายวันนี้นะครับเริ่มต้นกับความสำเร็จของทีมบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับเพราะว่าเมื่อวานที่ผ่านมาครับมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนะครับมีการจัดงานเลี้ยงฉลองความสำเร็จพร้อมกับอัดฉีดเงินรางวัลก้อนโตนะครับรวมแล้วเนี่ยก็ประมาณยี่สิบห้าล้านบาทนะครับส่วนอีกสิบล้านก็รอ

การแสดงพิเศษมากมาย มาดามแป้งครับผู้จัดการทีมก็บอกว่าตั้งใจจะจัดให้ยิ่งใหญ่กว่า สี่ ปีที่แล้วที่ได้ไปบอลโลกที่แคนาดา เพื่อจะฉลองความสำเร็จให้กับนักเตะทุกคนทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังด้วยที่เหน็ดเหนื่อยกันมาตลอด แล้วก็อยากให้ผ่อนคลายสนุกสนาน ส่วนเงินอัดฉีดนะครับ ถือเป็นรางวัลตอบแทน

ก็จะสู้ให้ถึงจุดมุ่งหมายที่ดีกว่าคราวที่แล้วให้ได้

เราก็อยากได้แน่นอนเราต้องอยากได้เข้าไปป้องกันแชมป์นะคะ
ทั้งนี้ทั้งนี้ก็ต้องก็ต้องอยู่ในสถานการณ์ในการแข่งขันด้วยว่าเป็นอย่างไรนะคะ
เพราะว่าเราอาจจะมีการนำผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ
ไปทดสอบในการแข่งขันรายการนี้ค่ะ และที่แชร์กันในโซเชียลมีเดียนะครับสำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับก็คือตอนที่คุณสแตมอภิวัตขึ้นเวที เล่นมินิคอนเสิร์ตเนี่ยแหละครับในเพลงคุกกี้เสียงทายคือมาดามแป้งเนี่ยขึ้นบนเวทีแล้วไปมอบดอกไม้ให้
แล้วก็คุณสแตมเลยนะครับก็ชวนมาดามแป้งถามว่า ร้องเพลงคุกกี้เสียงทายได้ไหม และหลังจากนั้นครับก็มีการแซวกันนิดหน่อยพอนักเตะขึ้นมาเท่านั้นแหละครับก็เล่นต่อเนื่อง
นักเตะแล้วก็แขกที่ไปร่วมงานนะครับ
ก็เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความสุขการชื่นมื้นนะครับของบรรดานักเตะหลังจากเหน็ดเหนื่อยกันมาอย่างยาวนานแล้วก็บรรลุเป้า
วันนี้โปรแกรมการแข่งขันนะครับทั้งฟุตบอลแล้วก็ฟุตซอลติดตามกันต่อเนื่องครับลีกสูงสุดในบ้านเราทั้งสองประเภทนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเกมไทยลีกครับสุพรรณบุรีเจอกับแอร์ฟอร์ส
โมงเย็นหนึ่งคู่ราชนาวีพบกับนครราชศรีมา
ทุ่มนะครับมีเมืองทองยูเนเต็ดเจอกับราชบุรีเช่นเดียวกับการท่าเรือ
ทำศึกหนักเจอกับเชียงรายยูเต็ดในบ้าน
เวลาบ่ายสองวันนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ
เกมคู่ระหว่างศรีสะเกดฟุตซอลคลับเจอกับห้องเย็นท่าข้าม
และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวนะครับของโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล
แล้วก็ฟุตซอลที่นำมาฝากกันนะครับ